แล้วก็บอกว่าเชื่อผมสิผมมีหลักฐานว่ามีคนคนนี้เชื่อมโยงและชี้เห็นได้ว่า
เรื่องนี้ฆาตกรรมครับ
เพื่อให้ข้อมูลในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หลังจากเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมได้มาแสดงความจำนง
บอกจะมาให้ข้อมูลให้พยานให้หลักฐาน

เอาเครื่องพิมพ์มาเองด้วยเครื่องปริ้นต์ปรินเตอร์เอามาเองด้วย
มาอธิบายพยานหลักฐานที่เขามีกับพนักงานสอบสวน
นายสันทนาบอกว่าเหตุผลที่เสนอตัวเข้ามา
เป็นพยานในคดีนี้เพราะเห็นใจและสงสารคุณแตงโม
ในชีวิตส่วนตัวเรื่องครอบครัวนะครับ
เขาจะไปร่วมงานไว้อะไรคุณแตงโมด้วย
สำหรับข้อมูลที่เขามีเนี่ยเขาได้รับมาจากบุคคลใกล้ชิด
กับคนบนเรือเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟังทั้งหมด
แต่วันนี้ไม่ได้พามาที่สพเมืองนนทบุรี
เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครอง
ส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอน
เพราะหากดูจากรูปคดีเป็นไปไม่ได้ที่คุณแตงโมจะตกจากท้ายเรือ

และเป็นไปไม่ได้ที่ร่างจะถูกดูดเข้าไป
หากดูจากลักษณะบาดแผลขาที่มันมีความลึกแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
พยานหลักฐานทั้งหลาย ผมเรียนตรงๆผม ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้าง
แต่น้ำหนักความสำคัญในคดีผมมีอยู่แล้ว
ผมมีอยู่แล้วนะหรืออย่างล่าสุดก็มาเรื่อยดี
ดีช่วยส่งกันนะพวกคุณในโซเชียลช่วยกันเถอะนะ

คนหลายล้านคนนะเป็นหูเป็นตา

คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอน

เผื่อเผื่อเดี๋ยวจะไม่ต้องมาถามอีก

บังแจ๊กกับโป้ไปโยงกัน
แล้วบอกว่าพูดเป็นแหมสคริปต์เดียวกันกับผม
ก็คือลูกน้องผมสิออกมาอีกคนมาช่วยกันเหรอ

แต่ก่อนจะพูดผมบอกชื่อเขาบางแจ๊กขอบใจ

ถามย้ำว่าคุณสันทนะนะครับ

ของทีมชุดนี้เหรอนะครับ

เพราะที่ผ่านมาตำรวจไม่ตอบคำถามสังคมไง

แล้วก็ฝากไปถึงผู้การนพสิน

ว่าช่วยทำคดีให้เหมือนกับคดีตลาดใหม่ดอนเมืองด้วย
ส่วนที่มีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีคนมีสีในโซเชียลมีเดีย
ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกับที่นายสันทนาเคยเปิดเผยข้อมูลก่อนหน้านี้
นายสันทนาระบุว่ายังไม่ได้ดูโซเชียลมีเดียเลย
แล้วไม่ขอพูดถึงเพราะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวจะเสีย
ส่วนที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือ
เหยื่ออัธยกรรมออกมากล่าวหาว่าอย่าไปเชื่อข้อมูลเลื่อนลอยจากเขานั้น
ขอฝากกลับไปที่ตอบโต้นะคุณอัจฉริยะบอกไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ถ้าไม่รู้จักกันก็อย่ามาล้อเล่นนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าหากข้องใจ
เจอกันข้างนอกได้ผมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงเหมือนกันนะฮะ